แม่บ้านประจันบาน

กับสุดยอด ห้า ที่พักหลักร้อยที่คุณห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ
ช่วงที่แล้วนะคะ เราไปชิลเราไปนอนกันแล้วเธอ

ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
ใช่แล้วค่ะใครที่ไปเที่ยวมาเหนื่อย
อยากจะพักผ่อนแบบสงบสงบสบายส่วนตัวส่วนตัวก็ต้องมาที่นี่เลยนะคะ

มิ้นมารายงานตัวค่ะคุณผู้ชม

มินก็มีที่พักหลักร้อยมานำเสนอนะคะ
และยังอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญอย่างวัดสะเกตนั่นเอง
หูย่านนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นย่านเก่าแก่มากเลย
ข้างในเป็นยังไงก็ตามมาเลย
แหมแค่ด้านหน้าเนี่ยยังเก๋ขนาดนี้มินว่าตอนนี้เข้าไปดูห้องพักกันเลยดีกว่าค่ะ
ตกแต่งสไตล์เรียบๆง่ายๆค่ะ ดูโล่งสบาย เหมือนพักอยู่ที่บ้านเลยล่ะค่ะ

มินว่าเราไปดูที่พักหลักร้อยเป็นห้อง Mix Dorm ของทางที่นี่กันเลยดีกว่าค่ะ
อุ้ยคุณผู้ชมอุ้ยกำลังหลับเพลินเลยอะอุ้ยห้องนี้คือแบบมันดีมากเลยค่ะ
อันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมยุ่ง
อันนี้เนี่ยนะคะเป็นห้องชบานั่นเอง เพิ่งสังเกตค่ะว่าชื่อห้องของที่โฮสเทลแห่งนี้นะคะ เป็นชื่อเกี่ยวกับดอกไม้หมดเลย นี่ แล้วบันไดขึ้นก็แบบว่ากิ๊บเก๋มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะขึ้นไปนอนชั้นสอง ก็สามารถขึ้นไปได้ คือเตียงลักษณะเป็นแบบเดียวกันค่ะ ก็คือ ตรงเอ่อหัวเตียงก็จะมีไฟไว้อ่านหนังสือนั่นเอง แล้วเดิน
เข้ามาตรงนี้ ทาดา คือจะบอกว่า มันเป็นห้องน้ำรวม แต่ว่าอยู่ในห้องเดียวกัน มีทั้งหมด สี่ ห้องด้วยกัน ราคานะคะของห้องสปาห้องนี้นะคะ ต่อเตียงคนละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
นี่ และนี่นะคะก็เป็นห้อง Mix Dorm อีกแบบหนึ่งนะคะของทาง Golden Mountain Hostel นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่สำคัญเมื่อกี้ลืมบอกทุกห้องของที่นี่นะคะเขาก็จะมีนี่ค่ะ เป็นลิ้นชักค่ะ อยู่ใต้เตียงเหมือนกันทุก
แบบเลยทุกห้องทุกสไตล์ก็จะมีลิ้นชักไว้เก็บของใต้เตียงนะคะ ก็ถือว่าเป็นการใช้พื้นที่อย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ราคาต่อคน ห้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง
ลืมแวะไปที่วัดภูเขาทองนะเพราะว่าใกล้กันนิดเดียวเดินไปแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นห้ามพลาดนะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วค่ะกับสองที่
งั้นเรามาต่อรัวๆกันเลยดีกว่านะคะ กับที่พักเก๋ๆภายใต้คอนเซปต์ใช้ชีวิตที่เดียวจบ
ครบทั้งที่พักที่กินที่ทำงาน จบมะ

ก็คือเน้นปูนอิดนะคะ
แล้วก็เน้นโป่งโล่งสบายนั่นเองค่ะ

ห้องนี้เนี่ยนะคะจะเป็นห้องที่มีเตียงสองชั้นนั่นเองค่ะ
และที่สำคัญพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมากค่ะ

นี่ตรงเนี้ยชอบมากเลยคือเก๋มาก

แต่ก็เอามาติดค่ะเป็นที่กั้น
ให้เราเวลาแบบคนที่นอนข้างบนนะจะได้ไม่กลิ้งตกลงมา
คนข้างล่างจะตื่นนะคะถ้าตกลงมา

เหมือนกับทุกห้องก็จะมีแบบโคมไฟมีกระเป๋าตรงหัวเตียงนะคะ
ไว้เก็บของจุ๊กจิ๊กของเล็กน้อย
และอันนี้ อันนี้ดูเหมือนเผินๆ เฮ้ย
เอามาตั้งแบบตกแต่งเฉยหรือเปล่า

ยกลงมาก็คือสามารถเป็นที่เก็บของได้อีก

ห้องนี้นะคะก็จะเป็นราคาเหมารวมนั่นเองค่ะ
ใครสนใจก็ลองเข้ามาสอบถามราคาได้นะคะ

และห้องนี้เนี่ยนะคะก็เป็นห้อง dorm แบบสี่เตียงนอนนั่นเองค่ะ
ห้องนี้เนี่ยนะคะเหมาะมากเลยสำหรับมาเป็นแบบว่ามากับเพื่อนนะคะ
หรือจะมาคนเดียวก็ได้ก็มาแบบแชร์ bathroom กันนะคะ มาแบบว่าหาเพื่อนใหม่อะไรอย่างงี้
สำหรับเตียงนอนนะคะก็เหมือนกับโฮสเทลนะคะห้อง dorm ที่อื่นค่ะ
ก็จะมีแบบว่าของใช้นะคะก็จะมีโคมไฟส่วนตัวค่ะ
ไว้สำหรับแบบว่านอนอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เล่นคอมอะไรเงี้ยนะคะ ก็เปิดไฟส่วนตัวได้ แล้วก็นี่เก๋มากอะ
มีกระเป๋าอยู่ตรงหัวเตียงนะคะ คือสามารถใส่พวกแบบว่าของจุกจิกนะคะ
ใส่ชาร์จแบตหรือว่าโทรศัพท์อะไรแบบนี้ค่ะสำหรับห้อง dorm นะคะ
สี่เตียงนอนห้องนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
คุ้มสุดๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย
และห้องนี้นะคะก็เป็นห้องดอมแบบหกเตียงนอนนั่นเองค่ะ
เฮ้ยแต่แบบห้องนี้ชอบมากๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่าห้องพักอะ
มันมีพื้นที่ใช้สอยคือมันกว้าง แล้วก็โปร่งโล่งสบายแล
ดูแบบว่าไม่อึดอัดละค่ะคุณผู้ชม
และสำหรับห้องดอมหกเตียงห้องนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ กับที่พักเก๋ๆ ใครที่อยากไปใช้ชีวิตในวันเดียวจบ
ก็สามารถเดินทางไปได้เลย ซึ่ง One Day Hostel ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก
ด้านหน้าจะเป็นคาเฟ่คาซาลาแปง หาไม่ยากเลยเลยค่ะ
มันดูสบายสบายนะคะ แถมเงียบสงบดูเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ
อืมใช่ค่ะที่สำคัญราคาประหยัดน่ารักน่าชังเป็นที่สุดเลยนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดนี่เป็นแค่สามโฮสเทลสุดเก๋เท่านั้นนะคะ
ในช่วงหน้าเรายังอยู่กับที่พักหลักร้อยแต่ว่าจะฉีกกดห้องแบบดอมนะคะ
ไปดูห้องสไตล์ไพรเวทกันบ้างดูเป็นส่วนตัวส่วนตัวค่ะ